เรื่องของอุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย

คลองพระยาสุเรนใต้ทางด่วนรามอินทาอาจนรงค์นะคะ

คนขับเนี่ยน่าจะเมาสุราด้วย
กลับมาจากร้านอาหารรถก็เลยตกคลองไปเลยค่ะคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ต้องใช้ไฟส่องสว่าง
ให้นักประดาน้ำลงไปค้นหา
ซากรถเก๋งที่จมอยู่ในคลอง
ใช้เวลาค้นหาถึงสองชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายพบผู้เสียชีวิตคือ
นายชัยนำโชธมโนธรรม

สภาพก็คือใส่เสื้อยืดคอกลมสีเขียว

ลอยมาติดใต้ต่อหม้อสะพาน
จากนั้นก็ต้องกู้ซากรถยนต์ขึ้นมาจากน้ำอะนะคะ
นายชัยยศโชธมโนธรรม
พี่ของผู้เสียชีวิตนั่งรถมาด้วย

ขับรถมาจากกินข้าว

แต่ตัวเองเนี่ยก็คือนั่งแท็กซี่ตามมา
หลังกินข้าวเสร็จก็คือเมากันทั้งคู่
ล่ะค่ะก็เลยนั่งรถกลับมาด้วยกัน

พี่ชายบอกว่าอยู่ดีได้ยินเสียงตุ๊บแล้วก็มี
เข้ามาในรถรู้สึกตัวอีกทีคือน้ำท่วมถึงหน้าอกแล้วนะ
ก็พยายามที่จะเปิดประตูออกมาแล้วก็ว่ายน้ำหนีออกมานะคะ
ตำรวจนครบาลคันนายาวก็เตรียมนำภาพจากกล้องวงจรปิด
มาดูหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้งนึงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ฝนตกถนนลื่นหรือว่าเพราะเมาอย่างเดียว
เมืองต้นเนี่ยคาดว่าเมาเนี่ยเมาแน่แล้วก็อาจจะเป็นการเลี้ยวกลับรถแบบผิดลักษณะ
เลี้ยวกลับรถแล้วฝนตกแล้วถนนมันลื่นมองไม่เห็นทาง
ก็เลยรถพุ่งตกน้ำจนเป็นเหตุทำให้คนขับเสียชีวิตนะคะ